กันต่อที่ชลบุรีนี่ก็เป็น อุบัติเหตุเช่นเดียวกันนะคะคนที่ขับรถตู้เอาผาดคันนี้เขาเป็นลูกสาวสสชื่อดังด้วยนะครับ
เป็นลูกสาวของสสคุณกรุงศรีวิไล ใช่ และเป็นดาราด้วย ครับ
เป็นดาราดังหรือว่าคุณแอลนะคะลูกสาวของคุณกรุงศรีวิลัยนะคะ
เขาขับรถเอาผ่านนี่แหละไปชนกับรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์แบบระเนระนาดเกือบสิบคัน
โอ้โห เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมานี้นะคะ
บริเวณหน้าร้านข้าวต้มโต้รุ่งริมถนนสายสามของถนนพัทยา
ตำบลหนองปลืออำเภอเมืองบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะคะ ครับ
หลังเกิดเหตุกู้ภัยเจ้าที่ตำรวจก็เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ปรากฏว่าก็มีชาวบ้านมามุงดูแบบนี้เจ้าของร้านข้าวต้มข้าวต้มก็ออกมายืนดูแบบนี้กันแบบเพียบเลย
และที่สำคัญอุบัติเหตุที่เกิดจากดาราสาวคนนี้เขาพุ่งชนเนี่ย
รถเนี่ยเสียหายเกือบสิบคัน เออเนี่ยชาวบ้านชาวช่องเขาตกอกตกใจเลยนะ
ใช่ค่ะดูสิสภาพรถมอเตอร์ไซค์แบบเกยขึ้นไปบนฟุตบาทแบบนี้นะคะ
แล้วก็รถยนต์ที่จอดอยู่ริมทางก็เสียหายหมดเลยทีนี้รถตู้คันนี้เป็นรถตู้เอาผ่านนะคะ
สีขาวป้ายทะเบียนสวเจ็ดเจ็ดกรุงเทพมหานครคนขับอย่างที่บอกเป็นดาราสาวคุณแอลนะคะ
หรือว่านางสาวกมลวรรณสุทินวัยสามสิบสี่ปีเป็นลูกสาวของคุณกรุงศรีวิไล
ดารารุ่นใหญ่แล้วก็เป็นสสของพรรคพลังประชารัฐด้วยนะคะ
สภาพที่เกิดเหตุก็อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้เลยเพียบเกือบสิบคันทั้งมอเตอร์ไซค์รถยนต์
จากหลังเกิดเหตุแล้วเนี่ยผู้สื่อข่าวก็ไปสอบถามเจ้าของร้านนะคะซึ่งเจ้าของร้านก็คือนายสินพุทธทอง
เจ้าของร้านเขาเล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าตอนนั้นที่ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขากำลังยืนคุยแล้วก็รับออเดอร์กับลูกค้าอยู่
แล้วจู่รถตู้คันนี้ค่ะพี่บุ๊คขับมาด้วยความเร็วก่อนจะเสียหลักพุ่งชนรถจักรยานยนต์
แล้วก็รถยนต์ที่จอดอยู่ริมทาง
บอกว่าโครมมาทีเดียวระเนระนาดทั้งแถบเลยนะ
โดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์ที่จอดหน้าร้านระเนระนาดไปหมดเลย
และยังมีรถกระบะรถเก๋งอะไรอีกสักสองสามคัน
พี่เขาบอกแบบนี้โอ้โหโชคดีนะคุณนะ
ที่ลูกค้าไม่ได้ยืนอยู่ประจำมอเตอร์ไซค์ไม่ได้คล่อมมอเตอร์ไซค์อยู่
ไม่งั้นอาจจะมีเจ็บมีตายนะคุณนะ
ใช่แล้วคือชนแรงมากเพราะว่าเขาบอกว่า
มอเตอร์ไซค์นี่คือลอยไปชนกับตู้แช่เย็นในร้านเขาด้วยเลย
จากถนนคุณผู้ชมนึกภาพดูนะ
ชนแรงแบบมอเตอร์ไซค์กระเด็นลอยเข้าไปเลยอะค่ะ
เหตุการณ์นี้ก็โอ้โหเคราะห์ดีที่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะ
ครับ พอมาถึงข้างหน้าร้านนี่แวบเข้ามาเลยไงแวบมาก็ตุ้มตุ้มตุ้มตุ้มตุ้มมาเลย ชนแบบชนระนาวมาเลยรถเออไวมากรถเครื่องนี่
รวมถึงเขาบอกว่ามีการวัดแอลกอฮอล์แล้วนะปรากฏว่าเป็นศูนย์ก็ไม่มีแอลกอฮอล์ในร่างกาย
แต่หลังจากนี้คงต้องมีการนัดผู้เสียหายมาเจรจาไกล่เกลี่ยเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปนะคะ ครับ